ก็รักมานานนะขอหอมทีเดียวไม่ได้เลยเหรอ

เพลงนี้มาแล้วยังไงเนี่ยเรือนขวัญ

พี่บอยค่ะจะบอกว่าเวลาเนี่ย
มันผ่านไปเร็วเผลอแป๊บเดียวค่ะ
ครบรอบหนึ่งปีของการจากไปของคุณอาแล้วนะคะสอนเพชรสอนสุพรรณค่ะซึ่งค่ะชื่อของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ยแฟนๆก็ต่างก็ยังคิดถึง
นะโดยเฉพาะผลงานของคุณอาค่ะที่ได้ฝากเอาไว้เยอะแยะเลย
ไม่ว่าจะเป็นเพลงสุดอมตะนะคะ
ข้าวไม่มีขายใจจะขาดค่ะ
เข้าเวรรอรักมาห้าปี

นอกจากนี้ค่ะก็ยังสร้างวงดนตรีสอนสุพรรณโชว์ด้วย

อันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอามากเลยนะ
เมื่อวานนี้ค่ะทางครอบครัวแล้วก็ญาติญาติค่ะ
พร้อมด้วยนะคะการจัดงานรำลึกค่ะ
ครบรอบหนึ่งปีคุณสอนเพชรสอนสุพรรณ
ระหว่างวันที่ หกถึงแปด มกราคมปี หกหก ค่ะ

ใครอยู่แถวนั้นเนี่ยก็สามารถไปร่วมสนุกกันได้
จัดขึ้นค่ะที่สนามกีฬาโรงเรียนวัดกลางบ้านดอน
ตำบลบ้านดอนอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
โดยมีศิลปินที่รักแล้วก็เสียงเพลงลูกทุ่งนะคะ

เดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ

แฟนเพลงเนี่ยนับ หนึ่งพัน คน
ได้มาชมคอนเสิร์ตกันอย่างอุ่นหนาฝาข้างเลย
เพื่อร่วมลำลึกครบรอบหนึ่งปีค่ะ
จากการจากไปของศิลปินลูกทุ่ง
หนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณ
นี่อันนี้คือฉายาของคุณอานั่นเอง
โดยคืนที่ผ่านมาค่ะมีศิลปินชื่อดัง
น้องเป่าเป่าวลีมาขับกล่อมค่ะ
ด้วยบทเพลงที่ตนเองถนัดของแม่พึ่งพุ่มพวง
จากนั้นค่ะก็ได้ไปกราบรูปพ่อสอนเพชรค่ะ
ที่นำมาจัดตั้งแสดงข้างเวทีคอนเสิร์ต

แล้วก็ศิลปินจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ

ชูป้ายไฟด้วยมอบมาลัยน้ำใจอย่างล้นหลามเลยนะคะ

ตั้งแต่เด็กเนี่ยฟังเพลงลูกทุ่งของพ่อสอนเพชรมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ซึมซับมาตั้งแต่ตั้งแต่แบบเบาะตั้งแต่จำความได้

จนวันนี้ พ่อท่านจากไปฝากไว้ในผลงานที่ต้องยอมรับว่า
มีแต่ทีเด็ดทั้งนั้นนะครับวันนี้ก็ดีใจที่ได้มามอบความสุข
แล้วก็วันนี้การทัศน์ได้ร้องเพลงของคุณพ่อสอนเพชรด้วยนะคะ
ได้มีโอกาสฟังเพลงของพ่อมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็
คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นแฟนเพลงของพ่อสอนเพชรด้วยค่ะ
ก็ดีใจที่ได้เกิดเป็นคนสุพรรณเหมือนกันนะ
อยากจะขอบคุณแล้วกันนะคะที่ ได้มอบมอบความสุขให้กับแฟนๆนะคะ
เสมอมาแล้วก็ทุกๆผลงานของพ่อสอนเพชรเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงหรือว่า
ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็ ฟังเพลงของพ่อเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นเพลงอมตะนะคะไม่ไม่มีวันแบบหายไปไหนแน่
เพลงสนุกนะ โอ้ยม่วนมาก
ตามภาพบรรยากาศกันได้น้องรถเบนซ์ของเรา
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะไปติดตามมีงานวันนี้นะ

ห้าปี จบรายการไปร้องคาราโอเกะ